คนไทยเขาไปเผยแพร่วัฒนธรรมชาวอีสานที่นั่น
ยกรถแห่ไปเลยค่ะไปเปิดเพลงหมอลำไปเสิร์งกันที่นั่น
มีเด็กฝรั่งคนนึงเขาอินมากเขาเซิ้งแบบม่วนแต๊ๆเลย
ค่ะ
ถามคำเดียว
น้องมีย่าเป็นคนไทยใช่ไหม

ได้แบบจังหวะแบบเสิร์งหน้าห้านขนาดนี้

เจ้าคือเต้นม่วนคักแต่ เออ
ต้องขออภัยเมื่อกี้นี้ต้องบอกว่าม่วนหลาย ม่วนหลายๆนะคะม่วนคักๆนะเออ

สเต็ปแดนหมอลำซิ่งบ้านเราชัด
ชัด นะคะบางคนยังไม่ได้เท่านี้เลยเอาจริงๆ ใช่

คลิปนี้คนไทยในเมืองวาริกที่อังกฤษเขาจัดปาร์ตี้กันในต่างแดนนะคะ
แต่ละคนเขาชวนครอบครัวมาสังสรรค์แล้วมีการตั้งเวทีเล็ก
ร้องเพลงหมอลำแล้วก็เสิร์งกันมัน
คนอีสานพอได้ยินจังหวะหมอลำนั่งกันไม่ติดใช่ไหม
ก็ลุกมาเต้นกันม่วนคักเลยโอ้โหนี่
นี่แล้วก็ที่สะดุดตาก็หนูน้อยตาน้ำข้าวคนนี้ค่ะ
ออกมาเสิร์งเอวพริ้วไปกับสาว

ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ นึกว่ามีญาติเป็นคนไทย

ดูสิทั้งสับเข่าโยกไหลฉับ
เอาเป็นว่าคนอีสานแท้เนี่ยยังอึ้งเลยนะคะ

บอกว่าถ้าน้องมาเต้นหน้าฮานที่ประเทศไทย
น้องไม่น่าได้กลับบ้านดีอะค่ะถ้าเต้นอย่างนี้

คือตามคลิปเนี่ยไม่ได้บอกนะคะว่าน้องเนี่ย
มีครอบครัวเป็นคนไทยด้วยหรือเปล่า
ผมเดาน่าจะมีครอบครัวเป็นคนไทยหรือว่ารู้จักคนไทยหรือเปล่า

น่ารักค่ะ ว่าที่อาจจะเป็นเขยเมืองไทยก็ได้นะ